แหน่งประธานสภากลายเป็นเรื่องร้อนแรงนะคะ
หลังจากเกิดกรณีว่ายังคุยกันไม่ลงตัว
ระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทย
แล้วก็วันนี้ก็แทนที่จะได้คำตอบนะคะ
ก็มีการเลื่อนการเจรจาออกไปอย่างไม่มีกำหนดนะคะ
ไปดูบรรยากาศกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะที่พักเพื่อไทยนะคะ
วันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวก็ไป สังเกตการณ์ปรากฏว่าก็
ไม่มีกรรมการบริหารพักนะคะ
หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี

บอกว่าอันนี้เพิ่งหายจากโควิด
ก็มาซื้อมิ้นช็อกแล้วก็เข้ามาเคลียร์งานบางส่วน
ผู้สื่อข่าวถามถึงประเด็นที่เกิดขึ้น
ก็ปฏิเสธให้ความเห็นเรื่องการเมือง
สื่อถามต่ออีกว่าระหว่างพักเพื่อไทยกับพักก้าวไกล
เหมือนจะมีปัญหาเรื่องชิงตำแหน่งประธานสภา
จะให้กำลังใจอย่างไรบ้างนะคะนางสาวแพทองทานบอกว่า
ยังไงนะคะก็เดี๋ยวรอดูคำตอบกันนะคะ
ช่วง เอ่อ ถึงเนี่ยก็ เอ่อ คุณแพทองธารก็บอกว่าขอให้สู้ๆ
แล้ววันนี้มาเพื่อทานมิ้นช็อกที่พักเพื่อไทยนะคะ
ใครอยากจะกินก็มาได้ไปฟังเสียงช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
ไปดูแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของภักดิ์เพื่อไทย
อีกคนนึงนะคะคุณเศรษฐาทวีสินนี่นะคะ
วันนี้ยืนยันว่าการแถลงข่าวของเพื่อไทยเมื่อวานนั้น
เป็นการย้ำจุดยืนที่พักเพื่อไทยเคยเสนอไปตั้งแต่การเจรจาครั้งแรก
แล้วก็มั่นใจว่าเรื่องนี้จะจบลงด้วยดี
ฝ่ายประชาธิปไตยต้องจับมือกันและตั้งรัฐบาล
ส่วนเรื่องประธานสภายังพอมีเวลา สามสี่ วัน
ยืนยันนะคะคุณเศรษฐายืนยันบอก
ไม่มีพลิกคั่วตั้งรัฐบาลแน่นอน
เพื่อไทยกับก้าวไกลก็จับมือกันไปจนถึงปลายทางตั้งรัฐบาลค่ะ
ก็อยู่ในขั้นตอนของการเจรจานะครับ
ยังย้ำว่าอยู่ในขั้นตอนของเจรจา
แต่ว่าเมื่อกี้ที่ถามมาบอกว่าคิดว่าจะจบยังไงเนี่ยนะครับ
ผมคิดว่า ธงเหมือนเดิมคือฝ่ายประชาธิปไตยต้องจับมือกัน

เรื่องประธานสภาเนี่ยยังพอมีเวลาอีก สามสี่ วัน
ผมเชื่อว่าก็น่าจะออกมาด้วยดีไม่น่ามีประเด็นอะไร
ผมมั่นใจครับว่าไม่มีการพลิกคั่วครับ
ยังไงเพื่อไทยก้าวไกลก็จับมือกันไปด้วยกัน
จนกระทั่งไปถึงปลายทางครับจนกระทั่งจัดตั้งรัฐบาลได้
ระหว่างนี้มันก็มีเวลาอีกครับใจเย็น อะพ่วง
ช่วงท้ายเนี่ยผู้สื่อข่าวก็ถามต่อด้วยนะคะ
เอาแล้วถ้าเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองคุณพิธา
แล้วคุณเศรษฐาพร้อมเป็นนายกหรือเปล่า

แล้วก็มั่นใจว่านายพิธาจะได้รับการโหวตเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างแน่นอน
นี่นี่คือคุณเศรษฐานะคะ
ขณะที่แหล่งข่าวจาก แปด พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล

นะคะก็ถ้าไปดูจากเพื่อไทยวันนี้มีอีกสูตรหนึ่ง
ซึ่งพักเพื่อไทยแหล่งข่าวนี้นะคะบอกว่า
พักเพื่อไทยยึดหลักการสูตร สิบสี่บวกหนึ่ง

แต่ถ้าตกลงกันไม่ได้ก็อาจจะต้องปรับสูตรเป็น

บวกหนึ่งก็คือพักก้าวไกล สิบห้า เก้าอี้รัฐมนตรี

ส่วนเพื่อไทย สิบสาม เก้าอี้รัฐมนตรี

ก็คือยอมหั่นเก้าอี้รัฐมนตรีหนึ่งตำแหน่ง
แลกกับเก้าอี้ประธานสภาหนึ่งตำแหน่ง

แล้วก็สสพักเพื่อไทย
ก็ยืนกรานกอดตำแหน่งประธานสภาไว้ให้ได้
อันนี้ก็อาจจะต้องไปถึงฟรีโหวตนะคะ
ซึ่งก็ไม่อยากไปให้ถึงจุดนั้นนะคะ
อันนี้คือส่วนของเพื่อไทยแหล่งข่าวนะคะ
ส่วนที่พักเก้าไกลค่ะก็เป็นอีกจุดหนึ่ง
ผู้สื่อข่าววันนี้ก็ต้องไปปักหลักติดตามความเคลื่อนไหวแล้วค่ะ
แต่ก็ไม่มีแกนนำนะคะมีแต่ท่านนี้ค่ะ
เป็นคนขับรถของคุณพิธา
วันนี้ก็มาเอาคอมพิวเตอร์นะคะแฟ้มเอกสารแล้วก็ชุดสูตรออกจากพักไป
ผู้สื่อข่าวก็ยังถ่ายรูปติดตามความเคลื่อนไหวค่ะ
ขณะที่อีกคนนึงนะคะรายชื่อนี้
นายบดิพัฒน์สันติพาดาสสพิศนุโลกพักเก้าไกล
ซึ่งเป็นบุคคลที่ทางพักเก้าไกลเสนอชื่อชิงประธานสภา
ก็ได้พูดถึงประเด็นนี้บอกว่าที่มีการเลื่อนการเจรจาเพื่อรอ
จนกว่าคณะเจรจาจะได้ข้อยุติ
ซึ่งทางพรรคก้าวไกลก็เตรียมความพร้อมสำหรับการทำหน้าที่ประธานสภา
นะคะ และพรรคก้าวไกลจะยอมถอยหรือเปล่า ถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้นะคะ
นายปฏิพัฒน์ก็บอกว่าเป็นหน้าที่ของคณะเจรจาและเชื่อว่าจะได้ข้อสรุปทันก่อนมีการโหวต
รวมถึงย้ำหลักการพักอันดับหนึ่งต้องได้ตำแหน่งประธานสภา
โดยส่วนตัวมีความมั่นใจว่าถ้าหากได้ดำรงตำแหน่งประธานสภา
จะสามารถทำหน้าที่ได้เพราะเชื่อว่าสสทุกคนมีวุฒิภาวะค่ะ
มาดูอีกคนนึงค่ะคุณอดิศรเพียงเกตสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย
วันนี้ก็บอกว่าที่พักเก้าไกลเสนอชื่อนายปฏิพัฒน์ชิงประธานสภา
เนี่ยอันนี้เป็นการลักไก่เพราะว่ายังอยู่ในการเจรจาอยู่เลย
จู่มาเสนอชื่อถือว่าออฟไซต์ต้องถามว่ามีมารยาทและมีจิตสำนึกหรือไม่ค่ะ
ส่วนสูตร สิบห้าบวกหนึ่ง แลกกับตำแหน่งประธานสภา
อย่าไปยุ่งกับตำแหน่งฝ่ายบริหารเพราะคุยกันลงตัวแล้ว
ถ้าตกลงกันไม่ได้จริงก็ต้องปล่อยฟรีโหวต
เราก็จะเสนอชื่อคนของเราเองค่ะ นี่ค่ะ อือหื อ
นี่แหละครับคุณผู้ชมเรื่องของตำแหน่งประธานสภา
ที่มันจะล่วงล้ำก้ำเกินไปจนถึงเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลหรือเปล่า
วันนี้มีหลากหลายความเห็นคุณผู้ชมเริ่มที่ท่านนี้ก่อน
รองศาสตราจารย์ธนพรศรียากูลนายกสมาคมรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ
ท่านมองกรณีนี้ กรณีประธานสภาเนี่ยระหว่างพรรคก้าวไกลกับเพื่อไทยว่า
จุดยืนของพักเก้าไกลเนี่ยชัดแล้วก็ใช้คำสามคำว่า
ขออภัยนะฮะ กูไม่กลัวมึงนะครับมีอะไรป่ะนะ
ย้ำว่าตัวเองไม่ใช่สมาชิกพักเก้าไกล
แต่อ่านปรากฏการณ์ตามสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกูไม่กลัวมึงนี่แหละ
เพราะฉะนั้นการที่พักเก้าไกลประกาศแคนดิเดตประธานสภานั่นหมายความว่า
คือถามแล้ว ใช้คำถามนี้ถามไม่ใช่แค่เรื่องของคนแค่ห้าร้อยคน
แต่เป็นเรื่องของคนไทยเจ็ดสิบล้านคนว่าคนไทยจะเอาประธานสภาแบบนี้
มีวิธีการทำงานแบบนี้คนเข้าถึงเชื่อมโยงประชาชนได้
เป็นสิ่งที่พักเก้าไกลทำอยู่นั้นเอาป่ะ
แต่ในส่วนของพักเพื่อไทยอาจารย์ก็มองแบบนี้บอกว่า

พักเพื่อไทยมีมติสิบสี่บวกหนึ่งใช่ไหม

ถือเป็นการยื่นข้อเสนอซึ่งพรรคก้าวไกลก็ใช้วิธีขอเวลา
จึงเป็นที่มาของการเลื่อนการประชุมไงแต่ภาพรวมเนี่ยยังอยู่ระหว่างการต่อรองคุณผู้ชม
อาจารย์ยังมองต่อวิเคราะห์ต่อประเมินต่อ
บอกกระแสอาจจะตีกลับไปที่พักเพื่อไทยนะ
เพราะพักเก้าไกลเขามีความชอบทำเป็นพักอันดับหนึ่ง
เพราะฉะนั้นถ้าพักเพื่อไทยจะฉีกศัตยบัน
ก็ให้ประกาศไปเลยว่าจะฉีกนั่นอาจารยุส่งเลย
ส่วนกรณีนี้จะส่งผลให้การจัดตั้งรัฐบาลมันล่มหรือเปล่า
อาจารย์ประเมินว่า มันยังคงมีความพยายามในการเจรจาแหละ
อาจารย์พูดแบบนี้นี่คือถ้าพักเพื่อไทยเปิดเกมนี้
ก็ถอยลำบากโอกาสจะได้เห็นพักเพื่อไทย
เป็นเรื่องที่พักเพื่อไทยต้องอธิบายให้ได้หลังจากนี้
แต่ส่วนตัวท่านวิเคราะห์ว่าถ้าพรรคเพื่อไทยตัดสินใจแบบนี้
ภาระในการอธิบายก็เป็นเรื่องของเพื่อไทย
ที่จะต้องอธิบายกับประชาชนกับสัง
คมล่ะครับ ผมพูดตรงนะ
พรรคอันดับหนึ่งใช่ไหมเพราะนั้นถ้าพรรคเพื่อไทยจะฉีกสัตยาบันก็ประกาศไปเลยว่าจะฉีก เอ็ม โอ ยู ถ้า
ทำหน้าที่ของเขากรรมการเปลี่ยนผ่านเมื่อเช้าผมไปประชุมมาก็ทำ
หน้าที่กันตามปกติใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าพรรคเพื่อไทย จะฉีก เอ็ม โอ ยู ก็
รคเพื่อไทยก็ประกาศภาระไม่ได้อยู่ที่พรรคก้าวไกลนะ
เกมเกมนี้มันถูกจุดโดยพรรคเพื่อไทยเมื่อวานเพราะนั้นพรรคเพื่อไทยก็ต้อง
ก็ต้องก็ต้องเลือกเอา
ส่วนอีกท่านหนึ่งครับอาจารย์ธเนศเจริญเมืองครับ
ท่านก็เป็นนักวิชาการในแวดวงการเมืองนี่แหละ
เจตนาของตัวเองที่ไปลงคะแนนเสียงเมื่อ สิบสี่ พฤษภาคม
ก็เลือกพักเพื่อไทยทั้งสองใบโอ้โหท่านบอกแบบนี้เลยบอกตรงเลย
และในฐานะที่เลือกพักเพื่อไทยมาตลอด
ในการเลือกตั้งทุกครั้งที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
แต่เมื่อคราวนี้พักเก้าไกลได้คะแนนเป็นลำดับที่หนึ่ง
ย่อมแสดงว่าประชาชนให้ความไว้วางใจ
ดังนั้นส่วนตัวท่านจึงเห็นว่า
ตำแหน่งการนำทั้งในสภาและฝ่ายบริหาร
จึงควรตกเป็นของก้าวไกล
แล้วเรียกร้องให้พักเพื่อไทยยอมรับ
และทำหน้าที่ในพักลำดับที่สองต่อไปครับคุณผู้ชมครับ
ก็เรียกว่าเป็นที่มาของความคิดเห็นที่หลากหลายนะครับ
วันนี้ประเด็นเรื่องของตำแหน่งประธานสภาที่ทางเพื่อไทยออกมาแสดงจุดยืนเนี่ย
เทรนด์ทวิตเตอร์ไปอย่างรวดเร็วนะคะ
หลังจากที่มีการแถลงแล้วก็มีความคิดเห็นในเรื่องนี้หลากหลายมาก
ไปดูกันหน่อยนะคะว่าในมุมอื่นเนี่ยมีคนพูดถึงเรื่องนี้ว่ายังไงบ้าง
อย่างคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์หัวหน้าภักดิ์ไทยสร้างไทย
วันนี้ก็ทวิตข้อความนะคะตรงนี้เลยค่ะ
บอกว่าอยากให้นึกถึงความคาดหวังของประชาชน
ที่เขาฝากความหวังในการมีชีวิตมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้น
จากรัฐบาลใหม่ของฝั่งที่เขาเรียกว่าประชาธิปไตย
คุณหญิงบอกว่าการพูดคุยอย่างตรงไปตรงมาของสองพรรคแกนนำ
บนพื้นฐานความเสียสละเพื่อประชาชน

แล้วก็มีการทวิตข้อความให้กำลังใจของทั้งสองพักการเมืองนะคะ
คุณหญิงบอกว่าได้รับแจ้งแล้วเรื่องการเลื่อนประชุมแปดพัก
จัดตั้งรัฐบาลที่จริงพรุ่งนี้เขาจะต้องมีการนัดกัน
เขาก็เลื่อนไปก่อนก็น่าจะมาจากเรื่องปัญหาจากเก้าอี้ประธานสภานี่แหละ

อ๋อก็แน่นอนเพราะว่าก็ คนกลาง
เป็นหนึ่งในแปดพักด้วยนะคะถ้ามันจบตรงนี้ไม่ได้
ก็ไปต่อไม่ได้นะคะซึ่งก็มองว่าแนวทางที่ดีที่สุด
ก็คือสองพักการเมืองก็ต้องนั่งคุยกัน
และยังคาดหวังว่าจะจับมือกันต่อไปนะ
เพื่อตั้งรัฐบาลฝั่งประชาธิปไตยให้ได้
แล้วคุณหญิงก็บอกว่าปัญหานี้มันควรจะจบให้ได้

นับไปก็เหลืออีกไม่กี่วันเพราะว่าเดี๋ยววันที่สี่
ก็จะต้องลงมติโหวตเลือกประธานสภาแล้วนะคะ
ขณะที่อีกคนคนนี้ไม่รู้ไปรู้อะไรมาคุณนัทพงศ์

อดีตสสราชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐ
ซึ่งถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิต
ปรากฏว่าวันนี้คุณปารีนาโพสต์ข้อความนี้ใน เฟซบุ๊คค่ะ
บอกว่าตำแหน่งประธานสภาคนต่อไปชื่อนายสุชาติตันเจริญ

มีร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าสสจากพรรคพลังประชารัฐ

รู้ถึงขั้นแบบมีคนเสนอชื่อ

เราแคปไว้นะเราคอยดูนะคะ

ซึ่งคุณปรินาเนี่ยอ้างว่าเขาพูดกันหนาหูตอนนี้
แล้วก็ได้ยินพวกสอสอเขาพูดกันทั่วไป
ก็เลยโพสต์แบบนี้นะคะ

อีกคนนึงค่ะคุณจตุพรพรมพันธ์
คุณจตุพรเนี่ยนะคะ พูดในระหว่างจัดรายการรายการหนึ่ง

แสดงจุดยืนต้องการตำแหน่งประธานสภา

บอกให้ตำแหน่งประธานสภาเป็นของพักอันดับหนึ่ง
พูดโชว์หล่ออันนี้คุณจตุพรพูดนะคะ

มาคราวนี้เคยพูดว่าให้เขาแล้วยังเอาคืนสมควรถูกประนาม
คุณจตุพรยังอ้างว่าหน่วยงานความมั่นคง

เตรียมรับมือคนลงถนน
สถานการณ์การเมืองในตอนนี้ไม่ตรงไปตรงมา
และเริ่มต้นสร้างปัญหาใหม่
วางปฏิทินการเมืองให้เข้าสู่ทางตัน
สำหรับเรื่องนี้นะคะตำแหน่งประธานสภานี่ ต้องมาให้ได้ก่อนค่ะ
แต่ไม่รู้จะมายังไงนะคะ เพิ่งจะเลือกตั้งมา
อันนี้จะตันกันอีกแล้วเหรอครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหคุณผู้ชม
ครับเมื่อกี้นะครับคุณวราพรบอกแคปคุณปารีนาไว้นะ